ผันมโนราหญิงแก่พาหนุ่มเข้าป่า

มันยังพิสูจน์ไม่ได้ว่าเป็นอาถรรพ์อย่างที่ว่าจริงหรือไม่
แต่เล่าแบบนี้ผู้ชายคนนี้เขาขับรถบดถนน

ดไปบดมาจู่ขับรถคันนี้ไปอยู่ที่หน้าถ้ำ
ลงจากรถแล้วเดินเข้าป่าไป
คนเห็นว่าเฮ้ยทำไมจู่ไปขับรถบดไปหน้าถ้ำ

ตามหาเป็นชั่วโมงจนไปเจอเขาบอกว่า
หญิงชะลาคนหนึ่งนำทางเข้าไป
แล้วเขาไม่รู้ตัวเขารู้แต่ว่าเขาต้องตามผู้หญิงคนนั้นไป

มาตำรวจมาญาติพี่น้องมาหายไปไหน

จอดอยู่หน้าถ้ำได้ยังไงก็ไม่รู้นะครับ
กู้ภัยพัทธลุงคนงานก่อสร้างแล้วก็ญาติญาติช่วยกันกระจาย
กำลังตามหานายนนทวัฒน์สุวรรณวังอายุยี่สิบหกปี
เขาเป็นคนงานขับรถบดถนนเขาขับรถออกจากหน้างานไป
คือรถคันนี้เขาต้องบดถนนอยู่ที่พื้นที่ตะบนชายบุรีอำเภอเมืองพัทธลุงใช่ไหม
เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกของวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนนะครับ
ทีนี้เนี่ยชาวบ้านไปเจอเอ๊หายไปแล้วเอ้ารถไปจอดอยู่ทางเข้าถ้ำ
ห่างจากจุดที่เขาทำงานอยู่ประมาณกิโลหนึ่งนะรถทะเบียนเนี่ย
ทีนี้เนี่ยไปถามชาวบ้าน นายสมปองบุญเพชรแก้วอายุห้าสิบแปดปี
ชาวบ้านซึ่งเขาทำงานในการที่เป็นคนดูแลถ้ำชื่อว่าถ้ำอ้น
เขาบอกว่าก็เห็นนนทวัฒน์จู่ขับรถบดมา
แล้วก็มาจอดทางเข้าบริเวณหน้าถ้ำอ้น

ตนเองดูแลถ้ำอยู่ก็เอ๊ะผิดสังเกตจู่ขับรถบดแล้วเดินเข้าไปทำไม
ก็เลยโทรหาเพื่อนที่อยู่บริษัทรับเหมาก่อสร้างที่ทำถนน
เฮ้ยเนี่ยมีคนขับรถบดถนนมาแล้วเดินเข้าไปในป่าเนี่ยมาดูกันหน่อยสิ
เพราะว่าตรงนี้มันมีสถานที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ
ซึ่งคนในพื้นที่เขาก็ทราบกันอยู่นะครับว่ามันมีความแบบลึกลับลี้ลับอะไรแบบนี้
ก็ทีนี้พอคนงานที่ทำงานด้วยกันมาก็มาช่วยกันค้นหาเป็นชั่วโมง
สุดท้ายไปเจอนนทวัฒน์อยู่ที่บริเวณหลังวัดเขาแดง
หลังวัดเขาแดงเนี่ยมันเป็นพื้นที่ตำบลพญาขันที่อำเภอเมืองเหมือนกัน
แต่ตอนไปเจอเปียกทั้งตัว

แล้วถามว่าเอาคุณไปไหนมาคุณไปทำอะไรคุณจอดรถแล้วคุณเดินเข้าหายไปไหน

ผมรู้อย่างเดียวผู้หญิงคนหนึ่งแก่เงาดำนำทางผมเดินเข้าไปในป่า
แต่เขาไม่รู้ว่าเขาไปไหนแต่เขารู้แค่ว่า

ทีนี้นักข่าวของเราก็เลยไปถาม
เบอร์ลอยเนี่ยเห็นไหมหน้าตาลอย
ไปถามพี่สาวชื่อว่าเบนจมาสุวรรณวังอายุสามสิบสองเป็นพี่สาวของนนทวัฒน์

หลังจากรู้ว่าน้องชายหายไปนะโอ้โหจุดทูบเลย

ที่บ้านเขาจะมีเขาเรียกว่าหิ้งตายายที่บ้านเป็นครูมโนลาด้วย
เป็นครูมโนลาแล้วก็หิ้งตายายที่บ้านบอกว่า
นี่นะครูมโนลาตายายนะถ้าเจอตัวน้องชายนะเดี๋ยวจะเอาน้องชายเนี่ยไปรำถวายมโนราเลย
ในวันที่สี่พฤษภาคมไปรำถวายเพื่ออะไรเดี๋ยวจะให้เป็นการสืบทอดเชื้อสายมโนรา
ที่มีมาตั้งแต่บรรพบรุษ ก็เลยไปขอไว้แบบนี้ นะฮะพี่สาวบอกว่า อืม ค่ะ
ก่อนหน้านี้นะสองสามคืนก่อนเห็นเหมือนกัน
เงาดำคล้ายกับหญิงชะลาอยู่ในบ้าน
ซึ่งมันไปตรงกันกับที่น้องชายบอกว่าเดินนำเข้าป่าไป
พี่สาวฝันก็เลยเชื่อว่าน่าจะเป็นตายายมโนรา
ที่ติดตามตัวนนทวัฒน์มาเพื่ออะไร
เพื่อบอกให้รับในการเป็นผู้สืบทอดสืบสายเชื้อสายของมโนรา

ก็เลยเป็นที่มาที่อาจจะพาเขาเข้าปงเข้าป่าไปหรือเปล่า

นะฮะเอาฟังพี่สาวเล่าอีกทีหนึ่งนะฮะ จ้าปว่าคือผู้โมรุรานปวันโยปจัวปปมาเลยคืนซึ่งกะเลียวปนี้ไปก้าวรุ่งปว่าไอ้เกนั่นคือมันมันท่วมจืดเออซึ่งกะปนี้ก็คือเนี่ยนี่คือวันนี้ก็ไปวัดลาวไปวัดไปด้าน
มาในรถบานอยู่นี่ว่าเตรียมทุกสิ่งทุกอย่างไว้แล้วว่าเงี้ยมันไปการนายยิ่งตายายว่ามันนั่นตังตั้มไม้ที่โตตรงกันนั่นตั้มไม้แต่ถึงวันที่เจ๊ก่อน อ๋ออะอันนี้เป็นสิ่งที่อะเดี๋ยวหลังจากนี้คงต้องไปทำกันแหละตามที่พี่สาวได้ไป ขอทางด้านของครูมโนลากับตายายเอาไว้
ทีนี้หลังจากนนทวัฒน์ปลอดภัยแล้ว
ก็พากันพี่น้องไปนี่ขึ้นไป
อย่างที่ผมบอกว่าเขาเนี่ยเขามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่

สิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ขอเข้ามานี่พาขึ้นไป
อันนี้ถ้ำนะฮะก็มีทั้งพ่อแก่อายุสี่ร้อยปีมีพ่อท่านชม
พ่อท่านไข่แดงไข่ดำพ่อท่านดิตนะฮะ
หลวงตาหนุนเขาวัดเขาแดงแล้วพอพานนทวัฒน์ไปไหว้
แล้วก็ทำพิธีตามความเชื่อของตระกูลเข้าไป
พานนทวัฒน์ไปทำพิธีสืบทอดการเป็นมโนราตามเชื้อสายที่เขาสืบต่อกันมา
ค่ะ ย้ำว่าเป็นเรื่องของความเชื่อนะคะ นะครับ